ราม่าไฟเซอร์มาอีกแล้ว

ผู้เข้ารับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์
เข็มที่สามของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดอ่างทองฮะ
ปรากฏว่าเป็นลูกชายของผู้มนุยการโรงพยาบาลนะครับ
อยู่ในลิสต์รายชื่อซะด้วย
สุดนะครับทางท่านผอโรงพยาบาลชี้แจงกรณีนี้แล้วแล้วยอมรับว่ามีชื่อของลูกชาย
แต่ไม่ได้ฉีดพร้อมจะให้ตรวจสอบอย่างโปร่งใสได้เลย
แล้วก็ระบุว่าการบริหารการฉีดวัคซีนของทางโรงพยาบาลนั้น
จะเป็นในรูปแบบคณะกรรมการภายในโรงพยาบาลพิจารณาร่วมกัน
ซึ่งเขาไม่ได้ร่วมเป็นคณะกรรมการนะ
สำหรับรายชื่อที่มีผู้นำไปเผยแพร่นะครับ
ทำให้เกิดดราม่าตอนนี้เนี่ยท่านเองก็ยอมรับว่า
ได้สำรวจบุคลากรในรอบแรกทุกที่นะฮะ
ที่ประสงค์จะฉีดจริงนะครับ
แต่พอเข้าสู่กระบวนการคัดเลือกผู้ที่มีความจำเป็นและแจ้งจุดประสงค์แล้วเนี่ย
นะฮะทางผอยืนยันว่าลูกชายไม่ได้ฉีดไฟเซอร์ครับ
แล้วก็ได้แจ้งความประสงค์ว่าไม่ฉีด
โดยเขาพร้อมที่จะเปิดเผยรายชื่อและข้อมูลอย่างโปร่งใส
สำหรับคนที่ได้ฉีดวัคซีนให้ตรวจสอบได้ครับ
ขณะที่อีกจังหวัดหนึ่งนะครับที่มีปัญหาคือนครศรีธรรมราชที่มีแพทย์หญิงท่านหนึ่งนะครับ

วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับให้กำลังใจแพทย์หญิงคนดังกล่าว
ในประเด็นที่บอกว่าจะตัดสินใจลาออกและแล้วก็ยื่นใบลาออกแล้วด้วยนะครับ
คืออยากจะให้ใช้วิจารณญาณพิจารณาให้รอบคอบทบทวนความผิดพลาดที่ได้กระทำไปนะฮะ
แล้วตัดสินใจถึงขั้นลาออกเนี่ยเพราะท่านเป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความจำเป็น
ขณะที่การสอบสวนนะครับหรือเรื่องอื่นๆนะฮะให้ต้นสังกัดเนี่ย
เนินการไปตามขั้นตอนปกติเพราะฉะนั้นการดำเนินการต่าง
คำนึงถึงผลกระทบของบุคลากรทางการแพทย์
ภาพรวมและเฉพาะพื้นที่ด้วยนะครับ
ส่วนอีกจังหวัดหนึ่งที่มีปัญหานะครับ
ก็คือนครราชศรีมานะครับ
ผลสอบนะครับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลโคราช
เอาวัคซีนไฟเซอร์ไปฉีดให้บุคคลอื่น
พบว่ากระทำผิดเงื่อนไขที่นี่
คณะกรรมการสอบสวนข้อที่จริงเร่งส่งเรื่องต่อ
ให้สาธารณสุขจังหวัดเอาผิดตามวินัย

ประธานคณะกรรมการสอบสวนได้แจ้งผลการตรวจสอบด้วยวาจา
ว่าสสจทราบเบื้องต้นแล้ว
พบว่ามีการฉีดวัคซีนไฟเซอร์โดยผิดหลักเกณฑ์ที่แจ้งไว้

ได้แก่ภรรยาของผอโรงพยาบาล
สามีของหัวหน้ากลุ่มงานเพศรัชกรรม
และลูกจ้างร้านขายยาของหัวหน้ากลุ่มงานเพศรัชกรรม
ส่วนที่เหลือนะครับตรวจสอบแล้วเป็นบุคลากรด่านหน้าจริง
ขณะนี้นะฮะอยู่ระหว่างการส่งให้นายแพทย์สาธารณสุข
จังหวัดนครราชศรีมาเอาผิดทางวินัยต่อไปครับ